ส่วนอีกหนึ่งที่ที่จะพาไปเนี่ยสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มได้เป็นอย่างดีเลย
เพราะว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกีฬา
แต่ว่ากีฬาชนิดนี้มันคือการต่อยมวย
มวยธรรมดามันก็ไม่ฮาสิคุณ
จะต้องเป็นการต่อยมวยแบบต่อยมวยตับจาก ไปเลย ต้องอธิบายก่อนนะอันนี้คือการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านมวยตับจากนะคะ
วิธีการต่อยมวยตับจากเนี่ยเขาจะต้องเอาผ้าปิดตาใช่ไหมแล้วก็มีใบจากวางอยู่บนเวที
งานนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยคุณผู้ชมค่ะ

บางทีกรรมการก็โดนต่อยด้วยแบบนี้ค่ะคุณ
ส่วนใหญ่จะหันไปต่อยกรรมการนะ
คือถ้าเกิดได้ยินเสียงแกรบจากการเหยียบใบจาก
ต่อยเลยทันทีไม่รู้แหละว่าใครเป็นฝ่ายไหนกันแน่

บางคนกำลังเคี้ยวมันฝรั่งทอดกรอบ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นเสียงการเหยียบจากไง
มันจะมีเสียงแซ่บไปอย่างนี้

ถ้าคุณลองปิดตาแล้วคุณได้ยินเสียงแบบนี้
มันก็จะยิ่งแบบโอ๊ยไม่รู้ล่ะใครเป็นใครฉันต่อยไว้ก่อนล่ะค่ะ
ก็งานนี้เขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะจนเป็นเหมือนประเพณีของชาวหาดใหญ่ไปเลย
ให้ลูกหลานของทางพนักงานรถไฟชาวหาดใหญ่เนี่ยได้มาร่วมสนุกสนานไปด้วยกัน
เป็นหนึ่งการละเล่นที่สร้างความสนุกสนานมากให้กับทั้งเด็กแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะ
ผู้ปกครองก็สนุกนะคะคู่ชกเนี่ยเขาจะปิดตาใช่ไหมแล้วอาศัยเสียง
โสดประสาททางด้านแบบสายตาหรืออะไรบางอย่างที่มันไม่เห็นชัดเนี่ยหูมันจะได้ยินชัดขึ้น
เขาว่ากันแบบนี้นะคะนี่ค่ะเมืองไทยเนี่ยเด็กบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น
เพราะว่าการละเล่นแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นแล้วในกรุงเทพหรือว่าในเมืองเท่าไหร่
ก็ทางกลุ่มแม่บ้านรถไฟเขาอยากจะอนุรักษ์เอาไว้เพื่อให้เด็กได้สนุกสนานตามแบบวิถีไทยนั่นเอง
เดี๋ยวไปดูชัดเลยว่าน้องเขาต่อยกันสนุกสนานขนาดไหนค่ะ

คุณไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครจับตัวได้คำได้ล่ะ
ตาได้อย่างดิฉันอย่างนี้หลับตาเห็นอะไรต่อยหมดอะ

คุณเล่นต่อยแขนผมจนยุบหมดแล้วเนี่ย

ถ้าตัวเองเป็นนักมวย สมมุติว่าสมมุติปิดตามองไม่เห็น
อันนี้ปิดตาแล้วให้ฟังเสียงเอาว่าตอนนี้คู่ต่อสู้อยู่ที่ไหน

คนที่ร่วงไปน่ะไม่ใช่ไม่ใช่คู่ชก

กรรมการไม่ต้องมีหรอกบนเวทีนี้

ไม่ได้ ต้องมี ต้องมี ต้องมีกรรมการคอยห้ามปรามสุดท้ายโดนต่อยซะเองครับทุกจะโดนตลอดเลย ค่ะ

แต่กรรมการเขาไม่ได้ปิดตานะ

แล้วยิ่งหมัดหมัดที่มันไม่มีลูกกระตาเนี่ยเออ

โอ้เดี๋ยวคุณเปิดตาเดี๋ยวดิฉันปิด

อยากอยากลองเพราะไม่เคยต่อยมวยแบบนี้เลย

ถ้าโดนเข้าเบ้าตานี่เบ้าหลุดเลยนะ

ที่ยังมีการสืบสารอนุรักษ์เอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็นแล้วจริง
นานทีจะมีมาให้เห็นนะนี่เราก็เลยนำเสนอให้คุณผู้ชมเห็นว่า
เขายังมีการอนุรักษ์การเล่นแบบนี้เอาไว้นะ